ถึงปฏิบัติการที่จะนำทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนใดว่า
วิธีการไหน๒จะเป็นช่วงเวลาไหน
แต่ท่านผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการเนี่ย

เวลาที่ดีภายใน๓๔วันนี้น่าจะเหมาะแล้ว
ทีนี้มาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาล
ที่จะรับทั้งสิบสามชีวิตมาดูแลต่อ
ก็คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ส่วนวิธีที่สองก็คือเฮลีคอปเตอร์
ทีนี้มาดูกราฟิกกันหน่อยนะคะ
จะอธิบายให้ฟังแบบนี้แผนแรกกันก่อน
หากเจ้าหน้าที่นำทั้งสิบสามชีวิตขึ้นเฮลิคอปเตอร์
จะยกตัวจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ซึ่งจะมีการซักซ้อมวางจุดวางจุดจอดของฮอเอาไว้แล้ว
รวมถึงในช่วงกลางคืน
ทางการไฟฟ้าจะวางจุดติดตั้งไฟส่องสว่างไว้หกจุด
เป็นการอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่
โดยจุดจอดนี้นะคะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง

ใช้เวลาสองนาทีถึงโรงพยาบาลทันที

จะถูกส่งตัวไปยังหอผู้ป่วยสามัญอุบัติเหตุ
ถูกปรับให้เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ
ที่บริเวณชั้น แปด ชั้นเดียวเท่านั้นนะคะ
ซึ่งภายในจะมีระบบควบคุมการติดเชื้อตามมาตรฐาน

ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดทั้งตัวผู้ป่วยเองและญาติ
จากนั้นนำทั้งสิบสามคนไปรับการตรวจร่างกาย

เป็นการประเมินภาวะอุณหภูมิของร่างกาย
การขาดน้ำการขาดสารอาหาร
ตรวจเอ็กซาเรย์ปอดเก็บเลือดปัสสาวะ
ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการค้นหาการติดเชื้อ
รวมทั้งตรวจพิเศษอื่นตามคำประเมินค่ะ

จะมีการแบ่งออกเป็นห้องเป็นสัตว์เป็นส่วน
เมื่อขึ้นมาก็จะพบกับห้องโถงพักย่า
ซึ่งจะถูกแยกห้องพักผู้ป่วยชัดเจน
ใช่ซึ่งแพทย์อนุญาตให้ญาติสายตรงที่ลงทะเบียนไว้
จำนวน ห้าสิบสอง คนเข้าไปได้เท่านั้น
โดยในเบื้องต้นก็จะยังไม่ให้ญาติเข้าไปเยี่ยม

สำหรับญาติแล้วก็ทีมแพทย์เข้าไปดูแลทั้งหมด สิบสาม ชีวิต
โดยญาติจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ผ่านการฆ่าเชื้อก่อน

เจลล้างมือล้างมือซะให้ความปลอดเชื้อปลอดภัย
แล้วก็นั่งในจุดที่จัดเตรียมเอาไว้เท่านั้น

ห้ามสัมผัสตัวห้ามดูแลห้ามให้อาหาร
แล้วก็ไปแตะสัมผัสเครื่องมือทางการแพทย์ใน
ช่วง๒๔ชั่วโมงแรกโดยเด็ดขาด
เนื่องจากว่าในถ้ำเนี่ยคุณผู้ชมคือมันมีการเฝ้าระวังพิเศษ
แล้วก็อาจจะมีเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็น
แล้วข้างนอกไม่มีอาจจะมาสู่คนด้านนอกได้เหมือนกัน
ทีนี้ต่อมานะคะห้องสำหรับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีเหมือนกัน

โดยจะเป็นห้องสำหรับการเก็บเอกสารห้องทำงาน
ห้องนี้จะมีช่องเชื่อมต่อกับห้องผู้ป่วย
หากมีอาการฉุกเฉินสามารถเรียกได้ทันที

เป็นห้องผู้ป่วยที่มีเตียงจัดไว้
เตียงแบบนี้เรียงกันอยู่รวมกันนะคะ
เตียงนี้มีอุปกรณ์การแพทย์ครบครัน
เพื่อรองรับการรักษาอย่างสมบูรณ์
แบบเป็นสามชั้นด้วยกันห้องที่จะเข้าไปค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างด้านนอกเตรียมพร้อมทั้งหมดแล้ว
รออย่างเดียวรอวันที่เขาจะออกมาทั้งสิบสามคน

เรื่องของน้ำที่มาเติมในถ้ำโดยเฉพาะน้ำฝน
ซึ่งหลังจากนี้ก่อนหน้านี้เราสัมภาษณ์อธิบดี

ท่านบอกว่าฝนจะเริ่มตกหนักอีกครั้ง
ตั้งแต่วันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะคะ
เรื่อยไปจนถึงอาทิตย์หน้า

ก่อนหน้านี้เราได้เรื่องดีจากพายุพระพิรุณ

แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะไม่ใช่ข่าวดีแล้ว
คุณคุปตนันเนี่ยเดี๋ยวมีรายงานด้วย
นะคะเอามาดูภาพสดกันหน่อยนะคะที่ถ้ำหลวง
เหมือนจะมีการเริ่มเคลียร์พื้นที่
จะไล่คนออกแล้วเหมือนกันนะฮะ

อันนี้เป็นภาพกล้องสดที่เราอยู่ที่หน้าถ้ำนะฮะ
อาจจะกระตุกนิดหนึ่งสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ

สื่อต่างชาติก็โดนเคลียร์เหมือนกันนะ

ดังนั้นทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน
เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ข่าวเหมือนกันนะครับ